การลอนทองหมายถึงการตัดทองคำรีดจากที่แล่งหรือตัดแบ่งเป็นเส้นๆแล้ว ก็จะลอนหรือตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆสำหรับใช้ในขั้นตอนของการตีแผ่เป็นทองคำเปลว
ลอนทองเป็นขั้นตอนสำคัญของจุดเริ่มต้นในการตีทองคำเปลว
ช่างจะต้องมีความชำนาญในการลอนทอง
กะขนาดเพื่อลอนโดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดขนาดขณะที่ตัด
สิ่งสำคัญคือการลอนทองให้ได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันทุกแผ่น และต้องแบ่งได้พอดีกับความยาวของทองรีด

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน